แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
โอกาสแบบนี้มันก็มีคนคิดไม่ดีฉวยโอกาส
จังหวะที่เขาต้องทิ้งบ้านไปเพื่อเอาชีวิตรอด

คุณทัศนัยลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
จะพาไปดูที่หมู่บ้านทัพไทยที่ตำบลแจรแม

ชาวบ้านหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้

เขาบอกว่าถึงแม้น้ำจะลดแล้วแต่มันแค่ลดลงบ้าง

ผู้เท่าผู้แก่หลายคนไม่ออกจากบ้านเลย
ต่อให้ใช้ชีวิตอยู่บนหลังคาก็จะอยู่

เพราะอย่างที่บอกมีคนเข้ามาขโมยของในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์กันเลย

รายงานสดมาจากในพื้นที่ค่ะ
ครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพร
ที่ข้ามแม่น้ำมูลเชื่อมสองอำเภอครับด้านซ้ายมือของผมนั้นเป็นอำเภอเมือง
ส่วนขวามือนั้นเป็นอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว
แต่ย้ำแบบนี้ว่ายังคงวิกฤตชาวบ้านยังคงเดือดร้อน
โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่สองฝั่งของแม่น้ำมูลอยู่ไม่ได้
น้ำท่วมมิดหลังคาต้องมาอยู่ที่ริมถนนบนสะพานรวมทั้งเกาะกลางถนนแบบนี้
คุณผู้ชมดูสิครับอันนี้สภาพที่เป็นชีวิตตอนกลางคืน
ต้องจุดเทียนเอาไว้ด้านในกินตรงนี้อยู่ตรงนี้
นอนตรงนี้อาบน้ำตรงนี้กับข้าวของบางส่วนที่พอจะขนออกมาได้เพียงเท่านั้น
ตอนนี้สิ่งที่เห็นอาจจะดูเหมือนสว่างเพราะว่ามีไฟจากกล้องของเรา
รวมทั้งจากรถที่เรามาจอดส่องไฟไว้ให้แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว
จุดนี้มันมืดมากมากนะฮะเราพยายามจะเดินเท้าต่อไปด้านใน
แต่ว่าเดินไม่ได้เพราะว่าน้ำมันลึกแล้วก็อันตรายมากทีนี้เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
เราลงไปอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าชุมชนบ้านทัพไทยให้คุณผู้ชมไปดูภาพก่อน
เราไปเก็บภาพมาเมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมาครับ
เรานั่งเรือท้องแบนไปกับกองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี
เข้าไปในชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพญาชื่อว่าหมู่บ้านทัพไทยนะฮะ
ตำบลแจรแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชม
เรานั่งเรือท้องแบนเข้าไปไปเจอกับคุณป้าคนหนึ่งชื่อว่าคุณป้าเทวีอายุหกสิบสามปี
สภาพค่อนข้างจะน่าสงสารคุณป้านั่งเกราะลูกกรงอยู่
แล้วลูกกรงนั้นเนี่ยมันทำอยู่บนแพร่ปลาแพร่ปลาเนี้ยเดิมทีมันอยู่ริมแม่น้ำมูล
แต่พอน้ำท่วมคุณป้าต้องเอาชีวิตรอดเอาแพร่ปลามาดัดแปลงเป็นแพร่ให้คนอยู่
เอาข้าวของที่พอจะขนได้ไปใส่ไว้แพร่อันนี้แล้วเอาลูกกรงมาล้อมรอบไว้
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ขโมยเข้าไปในชุมชนเยอะมาก
อาศัยจังหวะคนที่ไม่อยู่บ้านเข้าไปขโมยของของชาวบ้าน
ก็เป็นการซ้ำเติมความเจ็บร้อนของชาวบ้านให้มันหนักขึ้นไปอีก
ผมพยายามปีนเข้าไปหาคุณป้าที่บริเวณด้านในไปคุยแล้วก็ไปดูสภาพความเป็นอยู่
ถามว่าทำไมคุณป้าไม่ออกไปอยู่ด้านนอกที่บริเวณศูนย์พักพิง
คุณป้าบอกว่าเป็นห่วงข้าวของอยากจะอยู่เฝ้าของคนเดียวก็จะอยู่
ร้อนก็จะอยู่ฝนตกก็จะอยู่แล้วก็เป็นห่วงหลานที่อยู่ในวัยเรียน
ลูกสาวชวนไปอยู่กรุงเทพก็ไม่ยอมไปนะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นคุณป้ายังป่วยเป็นโรค
ซึมเศร้าแล้วก็โรคเครียดพอน้ำท่วมอาการก็หนักมากกว่าเดิมคุณผู้ชม
แล้วก็มีนัดคุณหมอเดินทางออกไปค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร
ถามว่าคุณป้าอยู่ได้อย่างไรสิ่งที่คุณป้าตอบมาคือคุณป้าก็ให้กำลังใจตัวเอง
พูดแต่เพียงว่าสู้ฉันต้องไม่ตายสู้ฉันต้องไม่ตาย
ไปฟังเสียงบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่ผมเข้าไปเจอกับคุณป้าที่นี่หน่อยครับ
ข้าวคนอยู่ไหน ข้าวคนอยู่ในหม้อ อืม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
คือนั่งเกาะลูกกรงรอดูว่าใครจะมาบ้าง

ไปไม่ได้ ค่ะ ไปไม่ได้เฝ้าของ โอเค

แล้วเข้าของเสื้อผ้าที่ของใช้ของอะไรเอา

นี่ไง นี่นี่ อืมเขาก็บริจาคมาให้
เป็นเสบียง ค่ะ นะมีอะไร

ระวังดูเรื่องหมดอายุด้วยเนอะ ค่ะ โอ้เดี๋ยวจะไม่สบาย

ตาก อย่างนี้เลย อืม ตากข้างนอกแล้วมันแห้งก็เอาเข้ามา น่ารักจังเลย อืมอืมอืม ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะสู้ๆนะ สู้ๆนะไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวน้ำมันก็ลด
อีกหนึ่งชีวิตนะฮะที่เราได้นั่งเรือเข้าไปนอกจากคนแล้วก็
ยังมีสัตว์ด้วยคุณผู้ชมอย่างบ้านหลังนี้สภาพที่เห็นนั้น
ก็จะมีแม่แมวกับลูกแมวอยู่ที่บริเวณหลังคาบ้าน
เราได้ไปเจอเจ้าของบ้านพายเรือเข้ามาพอดีเพื่อเอาอาหาร
ให้แมวเขาบอกว่าแมวนั้นเพิ่งจะคลอดลูกในช่วงตอนน้ำท่วมพอดี
แล้วลูกแมวนั้นก็หนีน้ำไม่ทันจมน้ำตายไปหนึ่งเหลือเพียงสาม
เจ้าของบ้านก็ขนของไม่ทันทุกอย่างจมไปกับน้ำได้แค่เสื้อผ้าบางส่วน
แล้วก็ทีวีกับตู้เย็นเพียงเท่านั้นเพราะว่าในตอนที่น้ำขึ้นมานั้นมีเพียงคนแก่กับเด็กเล็กอยู่ในบ้าน
ไม่มีแรงจะขนของออกมาต้องยอมให้ทุกอย่างนั้นจมไปกับน้ำ
แล้วก็เหลือเพียงแมวสี่ชีวิตที่รอดชีวิตมาไปฟังเสียงของชาวบ้านคนนี้ครับ
ในบ้านอะไรเสียหายบ้างครับพี่ เก็บทันไหม? ทั้งหมดครับ
ตอนนี้มีอะไรเหลือเอาออกมาได้บ้างที่มีติดตัวออกไปข้างนอก

แล้วของมีค่าอย่างอื่นมีอะไรแบบเสียหายบ้างไหม มันก็มันอยู่

แล้วหลังจากนี้คิดไหมว่าจะยังไงต่อไปกับชีวิตดี

อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
คือเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต้องเอาตัวรอดแล้ว

ผมนั่งเรือไปเจอกับทีมแข่งเรือพายของชุมชนที่นี่
เขาใช้ชื่อทีมว่าขุนทัพนะครับ
ทีเนี่ยเขาจะใช้แม่น้ำมูลในการฝึกซ้อมในการพายเรือ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงต้นเดือนหน้าจะมีการแข่งเรือ
แต่ตอนนี้แม่น้ำมูลน้ำท่วมสูงน้ำไหลเชี่ยวไม่สามารถซ้อมในลำน้ำมูลได้
จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ครับภาพที่เห็นนั้นคือถนนกลางหมู่บ้าน
แต่มันกลายเป็นลำคลองกลางหมู่บ้านไปแล้ว
ทำให้ต้องมาซ้อมพายเรือกันในคลองกลางหมู่บ้านแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ถามว่าทำไมต้องซ้อมเขาบอกว่า
ทุกคนที่เป็นฝีภายน้ำท่วมบ้านทั้งหมดแต่ด้วยความใจรักแล้วก็ต้องการจะลงแข่ง
สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านทัพไทยจำเป็นต้องเจียดเวลามาซ้อม
ถึงแม้จะลำบากถึงแม้ว่าจะไม่เต็มที่แต่ว่าทุกคนใจรัก
แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้ต้องเจียดเวลา
ถึงแม้ที่อุปสรรคบ้างก็ตามทีแล้วยอมรับว่าผลงานในปีนี้
ในการลงแข่งเรืออาจจะไม่ดีเหมือนปีก่อนก่อน
เพราะว่าอุปสรรคจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ
น้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่ผมเก็บไปฝากมา
ในช่วงของกลางวันที่ผ่านมาจากชุมชนบ้านทัพไทย
ตำบลจรแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศสดๆที่ผมยืนตรงนี้ก่อนนะครับ
ฝั่งนี้เป็นอีกด้านหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำมูลคุณผู้ชมนะฮะให้ดูเพลิงตรงนี้หน่อยครับนะฮะ
เพลิงตรงนี้เนี่ยเป็นเพลิงที่เขาอยู่กันสี่ชีวิตคุณผู้ชม เดิมทีบ้านเขาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลแต่อยู่ไม่ได้
ตอนนี้บ้านมิดหลังคาเอาเนี่ยครับไม้พาเลส ตัดไม้ริมทางเศษไม้เศษผ้าเศษผ้าใบที่เหลืออยู่
มาทำเป็นเพลิงพักแบบนี้อยู่มาเป็นเดือนแล้วนะครับทำเป็นสองชั้นด้วย
ด้านในจะเห็นว่ามีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองให้อยู่ได้ถึงสี่ชีวิตกินตรงนี้
นอนตรงนี้เนี่ยคุณป้าผมนั่งคุยมาก่อนตรงนี้คือนั่งทำกับข้าวอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ เกือบเดือนแล้วค่ะ แล้วครับวิถีชีวิตตอนเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่น้ำท่วมแบบนี้ฮะ ก็ ลำบากอยู่ค่ะ ค่ะลำบาก ครับ
หลายอยู่ เพราะว่ามัน ช่วงหลังๆนั่นเพิ่นก็บ่ได้เอาน้ำเอาจ่ายไฟใส่บ้านนี้มานี่เพิ่นก็จังจ่ายน้ำจ่ายไฟตามปกตินะจ๊ะ ก็อยู่ตามอัตภาพไปนะ นี่ทำกับข้าวอยู่นะครับ จ้า
ไม่มีน้ำไม่มีไฟมีแต่ยุงแล้วก็โจรครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มชีวิตของ
คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมตอนนี้และยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะครับ
บุญมีกาเสสอนถ่ายภาพครับและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน
ก็อย่างที่เราเห็นแล้วก็ที่คุณทัศนัยรายงานมาหลายชีวิตเลย
ไม่กล้าทิ้งบ้านจริงเพราะโจรชุมกว่ายุงอีก
ก็เมื่อสักครู่นี้บางท่านเนี่ยอยู่เป็นเดือนนะฮะ
แล้วก็จากการประเมินของทางจังหวัด
คาดว่าถ้าฝนหยุดตกระดับน้ำทรงตัวแล้วเริ่มลดเนี่ย
อย่างน้อยน้อยกว่าจะแห้งกันเนี่ยก็อีกเป็นเดือนอะ